เรื่องของการร่ำลือกันถึงสะพานบางประกง

มีผู้หญิงชุดแดงไปเข้าฝันคนคนหนึ่ง
บอกว่าให้มาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เธอหน่อย

แต่ละปีจะมีคนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเหมือนเป็นตัวตายตัวแทน
แต่ว่าตัวเธอเนี่ยถูกขังเอาไว้ยังไปไหนไม่ได้ครับ
ล่าสุดมีพระเกจินะฮะไปทำพิธีในการปลดปล่อยวิญญาณนะครับ

นี่ครับมีการจุดฟองจุดไฟสวดทำพิธีกันไป
ก็เป็นบรรยากาศขณะที่ครูบาหน่อเขี้ยวแก้วหรือว่าพระครูบารวยครับ
เป็นวิญญาณของผีสาวชุดแดงแล้วก็สัมภเวษี
กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
กิโลเมตรที่ห้าสิบช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่ของตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพราะว่าคือเป็นที่ร่ำลือกันเป็นที่พูดกล่าวขานกันมาหลายปีเหมือนกันนะ
ใช่ คือดิฉันเคยฟังสัมภาษณ์ของกู้ภัยที่เขาดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะ
เขาบอก สามสี่ ปีที่แล้วตัวกู้ภัยคนนี้มาเก็บศพสาวชุดแดงเอง
คือไม่รู้ ว่าตายเพราะอะไรคือมาเก็บศพหลังจากที่เขาตายไปแล้วสามวันใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะมีคนเห็นผู้หญิงชุดแดงตลอด
ตัวกู้ภัยคนนี้เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอนตีสี่คือเห็นเห็นผู้หญิงชุดแดง
แล้วพอหันกลับไปมองคุณคือหายไปแล้ว
บางคนเห็นแบบกระโดดซ้ำอยู่อย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะก็มีคนเคยเล่าให้ฟัง
ที่เขาบอกว่าเห็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมตรงนี้มันเป็นสะพานไง
แล้วเหมือนกับว่าพอล้อรถต่างมันขับผ่านเหมือนกับว่ากดไม่ให้ขึ้นมาได้ผุดได้เกิด
วิญญาณอยู่ที่น้ำแล้วก็โดนรถขับผ่านทุกวันทุกวันแบบนี้ด้วย
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเห็นว่าเขาฝันว่าวิญญาณของผีสาวชุดแดงไปเข้าฝัน
ให้ไปช่วยหน่อยเถอะปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ที
ในฝันเนี่ยมีผู้หญิงชุดแดงบอกว่าได้กระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่นี่หลายปีมาแล้ว
แต่วิญญาณเนี่ยไม่ได้ไปผุดไปเกิดเลยเพราะถูกวิญญาณในช่างที่ตายที่สะพานนี้เช่นเดียวกันเนี่ย
กักขังเอาไว้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยผีสาวชุดแดงยังมีดวงวิญญาณสัมภเวสีอื่นๆด้วยนะ
อีกมากมายเลยที่ไปผุดไปเกิดไม่ได้เหมือนกัน
ทำให้ตรงนี้เขาบอกว่าเฮียนเหมือนกันนะเฮียนมากเลย
เนื่องจากว่ามีวิญญาณคนตายมากมายคอยดนใจให้คนที่ดวงตก
แล้วแบบเศร้าซึมไปเดินตรงนี้เหม่อแล้วฆ่าตัวตาย
คือเหมือนเป็นช่วงที่แบบจิตไม่มีสติแล้วตรงนั้น
คือเขาบอกว่าเคยมีคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาแบบยังไงก็ไม่รู้
พอมาถึงตรงนี้ก็อยากจะกระโดดสะพานเลย
ถูกต้องครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย
จนทำให้มีคนตายเยอะแล้วก็เป็นตัวตายตัวแทนกันไปแบบนี้แหละครับ

หรือว่าครูบาพระครูบารวยนะครับ

ให้หมดบ่วงกรรมให้ไปผุดไปเกิดสักทีไปพบภูมิอื่นที่มันดีปรากฏว่า ตอนที่
ทำคุณเชื่อไหมมันมีละอองฝนเล็กโปรยปลายลงมาคล้ายว่าเหมือน
ดวงวิญญาณรับรู้ถึงพลังบุญที่ทำไปให้ครับแล้วก็หลุดพ้นจากการ
กักขังแล้วก็ลอยออกไปแบบนี้ครับนะฮะซึ่งครูบาหนอคิ้วแก้วยืนยันว่า
คลายอาถรรพ์ดวงวิญญาณที่สะพานแห่งนี้แล้วจากนี้ไปจะไม่มีวิญญาณผู้หญิงชุดแดง
หรือว่าวิญญาณสัมภเวษีไปกวนชาวบ้านอีกแล้วก็จะไม่มีเรื่องของตัวตายตัวแทนอีกต่อไป
อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เขาเล่าขานกันมาบางคนก็เห็นจริงนะฮะ